เริ่มข่าวแรกวันนี้ก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งครับที่จังหวัดอุบลราชธานี
มีเด็กสี่คนเข้าตามผู้ปกครองไปเก็บผักที่ลำน้ำชี
ระหว่างนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็เก็บผักอยู่เด็กสี่คนซึ่งเป็นเด็กในหมู่บ้านเป็นเพื่อนกัน
เดินไปเล่นน้ำที่ลำน้ำชีแล้วมีคนหนึ่งพลัดตกไปอีกสามคนลงไปช่วยแล้วก็จมหายไปพร้อมกันทั้งสี่คนเลยครับ
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เด็กนั้นเสียชีวิตไปสามคนนะฮะและอีกหนึ่งคนรอดขึ้นมาได้ครับนะฮะ
นี่เป็นภาพนาทีที่โอ้โหใครเห็นแล้วก็แบบ สงสารอะสงสารคุณพ่อคุณแม่ครับคือเป็นนาทีที่พ่อแม่เนี่ยโผล่เข้าไปกอดศพของลูกครับ
ร้องไห้ปิมจะขาดใจหลังที่เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปงมร่างขึ้นมาจากลำน้ำชีโดยจุดที่จมเนี่ยอยู่ที่บริเวณหาดวังเวิร์นนะฮะบ้านท่าไห
เด็กชายกิติพัฒน์ชูเนธอายุ สิบเอ็ด ปี เด็กหญิงพัทรานิชชัยพรกุลนรงค์อายุ เก้า ปี เด็กหญิงขวัญจีราศรีเกิดคืนอายุ แปด ปี
หญิงเข็มจิมราศีเกิดคืนอายุหกปีทั้งหมดเป็นเด็กในหมู่บ้านท่าหาย
เป็นญาติกันติดตามพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กหญิงขวัญจิรากับเด็กหญิงเข็มจิรา
ไปเก็บผักที่อยู่กลางแม่น้ำชีแล้วพ่อแม่เนี่ยก็เก็บผักอยู่
ปล่อยให้เด็กทั้งสี่คนเดินเล่นน้ำกันอยู่แล้วก็เล่นตามภาษาเด็กนะฮะ
ปรากฏว่าระหว่างเล่นน้ำอยู่เนี่ย เด็กหนึ่งในสี่เกิดถลายลื่นตกลงไปในน้ำแล้วมันก็ลึกมาก
แล้วที่เหลือสามคนพยายามช่วยเหลือเพื่อนที่ตกลงไป
ทำให้กลายเป็นว่ามีการดึงร่างทั้งสามคนจมหายไปรวมเป็นสี่คนจมไปเลยครับ
ขณะที่เกิดเหตุนายสำริทกลิ่นเข็มผู้เห็นเหตุการณ์ก็
เข้าไปช่วยดึงร่างของเด็กหญิงเข็มจิลา
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของเขาอายุหกปีขึ้นมาได้หนึ่งคน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่เหลือสามคนจมน้ำหายไปช่วยไม่ได้นะครับ
ต่อมาทางด้านของกู้ภัยก็ร่วมกันกับชาวบ้าน
ช่วยกันงมร่างของเด็กความร้าย
ก็คือต้องใช้ศัยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คืองมก็ยังไม่เจอก็เลยต้องมีการมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาไหว้ขอเข้ามาขอให้พบร่างเด็กทั้งสามคนนะฮะ
แล้วก็พบร่างของเด็กชายกิติพัฒน์
เด็กหญิงขวัญจิลาแล้วก็เด็กหญิงพัทรานิต

ห่างจากฝั่งไปประมาณเพียงห้าสิบเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชม
แต่ว่าทั้งสามคนเสียชีวิตแล้วนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อม
สอบสวนพยานแล้วก็มอบร่างของเด็กทั้งสามคน
ให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะฮะ
เอาระวังคุณผู้ชมจะพาเด็กนั้นไปเล่นนงเล่นน้ำ
ต้องอย่าให้คลาดสายตาเป็นอันขาดนะครับ